ดูสถานการณ์น้ำที่จังหวัดอุบลราชธานีกันหน่อยนะคะ

ไลน์หน้าจอมานะคะให้กำลังใจทั้งผู้ที่ประสบภัยด้วย

ตอนนี้ทุกภาคส่วนพยายามทำอย่างเต็มที่อยู่นะคะ
ส่วนสถานการณ์น้ำตอนนี้ที่พื้นที่อุบลราชธานีดีขึ้นเล็กน้อยคือปริมาณน้ำเนี่ยมันลดลงนะคะ ทางเชื่อมระหว่างอำเภอเมืองอุบลราชธานีกับอำเภอวารินชำราบตอนนี้ดีขึ้นถนนเส้นนั้นนะคะถนนเส้นเดียวที่เชื่อม ค่ะ
สะทนละมากสามารถเปิดการสัญจรได้ตามปกติแล้ว

พอน้ำท่วมผักตบชาวามันจะไปอุดตันตามช่องทางต่างที่เขาจะใช้ระบายน้ำ
ตอนนี้ทหารเองค่ะพยายามนะคะเอาผักตบชาวาออก
เพื่อให้น้ำมันไหลลงสู่แม่น้ำโขงได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
รายงานเข้ามานะคะจากอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ

ตอน นี้นะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนั้น เชิญค่ะ

แล้วก็ตอนนี้ก็ยังคงตกต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็ด้านหลังของผมนี้นะครับก็คือการทำงานของเจ้าหน้าที่
บริเวณสะพานกุดปลาขาวนะครับซึ่งอยู่ฝั่งอำเภอวารินชำราบ
ซึ่งในขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็นำรถแบ็คโฮ
มาทำการขุดหรือว่านำผักตบชวาออกจากน้ำบริเวณนี้
นะครับเนื่องจากว่ามันขวางทางน้ำแล้วก็ทำให้น้ำนั้นได้ระบายช้านะครับ
เจ้าหน้าที่จึงต้องนำรถแบ็คโฮมานำผักตบชวาเหล่านี้ออกนะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าขณะนี้อุปสรรคอีกหนึ่งอย่าง
ของการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นั่นก็คือสายเคเบิล
เนื่องจากว่ามีเสาไฟของสายเคเบิ้ลนั้นได้หักลง
ทำให้สายเสาทำให้สายเคเบิลสายไฟฟ้าหรือว่าสายโทรศัพท์นั้นนะครับ
ต้องจมอยู่กับน้ำแล้วก็ปะปนอยู่กับผักตบชาวา
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่กันนะครับ
ว่าความยากลำบากมันอยู่ตรงจุดไหนบ้าง
แต่ว่าเท่าที่ผมถามเบื้องต้นเนี่ยก็คือวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่เขาทำงานแล้วก็ปฏิบัติงานอยู่ในที่ตรงนี้นะครับ

ตอนนี้ความยากลำบากของเรามันอยู่ตรงจุดไหนอะ
ตอนนี้เริ่มง่ายแล้วครับเพราะว่าเอาสายเคเบิ้ลของโทรศัพท์ออกแล้วนะครับ

มันเป็นปัญหายังไงบ้างในการทำงาน
มัน ตักยากครับ

แล้วให้มันมันลอดเข้าใต้สะพานนะครับ

คือเห็นผมเห็นตักทั้งวันทั้งคืนเลย ครับ

เพื่อระบายน้ำครับใช่ครับ

หน้าที่หลักของเจ้าหน้าที่ที่ต้องช่วยกัน

ผมได้พูดคุยกับน้องซายนะครับ
ซึ่งเป็นเด็กสาวอายุ สิบหก
ที่ถูกนำบัญชีมาปลอมแปลง

ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ซึ่งคนที่ทำนั้นก็คือน้องสาวชื่อว่าเบส
อายุ สิบสี่ ปี ซึ่งผมคุยกับน้องทรายนะครับ

แต่ว่าไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้รู้เห็นเกี่ยวกับ

น้องเบสได้มายืมไปกว่าหนึ่งเดือนแล้วนะครับ

ถึงรู้ว่าน้องสาวนั้นนำไปปลอมแปลง
เพื่อที่จะขอรับโอนเงินบริจาค

ก็ที่หนูยอมรับไปก็คือ

เพราะว่าถ้าเกิดหนูยอมรับไป
หนูมั่นใจว่าน้องอะต้อง

ก็คืออยากให้เรื่องจบ
ส่วนแม่ของน้องทรายนะครับก็บอกว่าตอนนี้ก็ยังรู้สึกโกรธอยู่นะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นได้สร้างผลกระทบต่อครอบครัวนี้เป็นอย่าง
กทั้งพี่ป้าน้าอาฝั่งของทางคุณตานะครับก็ได้ต่อว่าเนื่องจากทำงานรับราชการนะครับก็ทำให้เขาเสียชื่อเสียงแต่ว่า
หลังจากที่มีข่าวออกไป
รวมไปถึงหลังจากที่น้องซายได้อธิบายนั้น
ทางครอบครัวนั้นก็ได้เข้าใจแล้วครับ

ทำกับข้าวเสร็จแล้วข้าวยังไม่ได้กินเลย

อืม แล้วมันก็ขี่รถเครื่องออกไปบ้านแฟนเขาเลย
ครับ แล้วหลังจากนั้นได้คุยกับแม่กับน้องเขาหรือยังครับ?

ป้าหนูขอโทษนะขอโทษแทนไอ้เบส
ขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อุบลราชธานี

ก็พบว่าระดับน้ำนั้นได้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นผลดีให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ที่จะสามารถเข้าไปดูแลบ้านเรือนได้แล้วนะครับ
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่พบนั่นก็คือปัญหาขยะ

เพราะว่าน้ำท่วมขังมาได้เกือบเดือนแล้ว
น้ำก็จะเริ่มเน่านะครับในบางจุดบางแห่งนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

จากเส้นทางเชื่อมระหว่างอำเภอวารินชำราบ
อำเภอเมืองจะแห้งและสามารถสัญจรได้ตามปกติแล้ว
อีกหนึ่งจุดที่เขาเป็นห่วงก็คือถนนเลี่ยงเมือง
เอาพูดง่ายถนนเส้นหน้าเซ็นทรัลอุบลราชธานี

ที่จะเดินทางเข้าจังหวัดอุบลราชธานีเส้นเลี่ยงเมือง

นี่คือความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำนะคะในจังหวัดอุบล
จะถามคุณสุภาษาราด้วยเพราะคุณสุภาษาราเป็นคนอุบล
บ้านคุณสุภาษาราอยู่ที่อำเภอเมือง

เพราะว่าข่าวนี่ออกมาว่าอำเภอเมืองก็ท่วม
ในอำเภอเมืองนะคะส่วนที่ท่วมเนี่ยคือส่วนที่ติดแม่น้ำ
แม่น้ำมูเนี่ยพาดผ่านในบริเวณบางส่วนนะคะ
ระหว่างอำเภอวารินชำราบและบางส่วนติดอยู่ในอำเภอเมืองเลย
จุดที่อยู่ริมแม่น้ำคือท่วมทั้งหมดเลย
ก็คือที่ถนนเลี่ยงเมืองที่บริเวณหน้าเซ็นทรัล
อุบลราชธานีนี่แหละเป็นจุดที่น้ำท่วม

แต่ว่าพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจจริง
โรงพยาบาลวัดสาลากลางทุ่งศรีเมือง
อันนี้ไม่ท่วมค่อนข้างสูงตรงนี้ค่ะ
คุณผู้ชมทีมข่าวของเราก็ยังคงปักหลักแล้วก็รายงานสถานการณ์อยู่นะคะ